วานนี้โอ้โหลาดพร้าวรถติดมาก

ถูกต้องโชคชัยสี่เกิดเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันนะครับ
เกิดขึ้นที่โรงงานไม้กวาดครับในซอยโชคชัย
รถติดมากแล้วเพลิงไหม้ก็ทำให้รถติดมากขึ้นไปอีกนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นอาคารสูงสี่ชั้นเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วครับ
ลุกลามไปไหม้บ้านหลังอื่นซึ่งอยู่ใกล้กันหลายหลัง
กลุ่มควันสีดำจำนวนมากก็พวยพุ่งขึ้นไปไกล
รัศมีหลายกิโลก็เห็นได้จากไกลมากเลยนะครับ
รถดับเพลิงกว่าสิบคันเข้าไปในซอยโชคชัยสี่แยกห้าสิบสี่เขตลาดพร้าว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างไปมากกว่านี้
แต่ว่ากระแสลมค่อนข้างจะแรงเมื่อวานประกอบกับในโรงงานก็มีวัสดุเป็นอย่างดี
เพราะว่าเป็นเรื่องของโรงงานไม่กว่าก็จะมีเศษอะไรล่ะ
ไม้ต่างเศษยางเยอะแยะมากมายทุกอย่างคือเชื้อเพลิงที่ดีมาก
พนักงานคนหนึ่งเขาบอกว่า เหตุเพลิงไหม้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยง
เป็นช่วงพักกลางวันพอดิบพอดีเลย
ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของโรงงานเขามีการเชื่อมเหล็กเป็นการต่อเติมหลังคาอยู่
แน่นอนเชื่อมก็จะมีสะเก็ดไฟใช่ไหมใช่จู่เนี่ยมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นมา
จากนั้นไฟก็ลุกพลึบทันทีครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็ต่างลุ้นระทึกว่าเอ๊ะเพลิงจะลามไปถึงบ้านเขาหรือเปล่า
เพราะบ้านในโชคชัยสี่มันติดกันเยอะแยะมากมาย
ไปฟังเสียงของพนักงานกับชาวบ้านนะฮะ มันก็ลามมาเรื่อยเลยพี่เพราะว่าข้างหลังอะมันก็ไปหมดแล้วนะ แล้วมันค่อยๆลามไปทีละห้อง
เพลิงครั้งนี้นานก็ไหม้สักประมาณเกือบสี่ชั่วโมงได้
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่จึงสามารถควบคุมเพลิงได้

แล้วก็อาคารพาณิชย์ใกล้เคียงโดนเพลิงลามไปไหม้อีกหกคูหา
แล้วก็มีบ้านของประชาชนอยู่ข้างเคียงอีกหลายหลังด้วยกัน
นี่ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ก็สร้างความกระหนมากทีเดียวนะครับ